ดูเรื่องเศร้าของคนรักหมากันหน่อยนะครับ
แต่ปรากฏว่าบ้านเนี่ยโดนตัดไฟเขาเลี้ยงไว้ในห้องแอร์เปิดพัดลมไว้
ตายไปสี่ตัวค่ะตายไปสี่ตัวเห็นไหมคะ
โดนตัดไฟเสียชีวิตสี่ตัว นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เสียชีวิต เป็นห้องแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีห้องเป็นแอร์ระบบแอร์ตลอด พอดีว่าโดนตัดไฟ
ก็เขาอาจจะร้อน ก็เสียชีวิตหนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ เสียชีวิต ตัวที่สองเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ตัวที่สาม
อยู่น้องเขาก็แก่นิดนึง ยังอยู่ ตัวนี้เสียชีวิต อันนี้ยังอยู่
เสียชีวิตอีกหนึ่งตัวนะคะจมอยู่เต็มห้องคือมีแอร์มีพัดลมแต่พอดีว่าเขาโดนตัดไฟอะ โอ้โห
คลิปสะเทือนใจคนรักหมาเนี่ย
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าค้างค่าไฟมานานสี่เดือนแล้ว
แล้วก็ไปจ่ายเงินล่าสุดหนึ่งเดือนก่อน
แต่ปรากฏว่าสองวันต่อมาเจ้าหน้าที่มาระงับการจ่ายไฟ

พอกลับมาจากที่ทำงานก็มาพบว่าน้องหมาที่เลี้ยงไว้ในกรงเนี่ย
คือปกติเลี้ยงไว้คือเปิดแอร์ให้น้องอยู่ค่ะ
นี่สี่ตัวนอนตายเรียงกันแบบนี้
เป็นฮีสโตรกตายไปสี่ตัวนะเจ้าของเล่าแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยนำซากน้องไปประกอบพิธีที่วัดท้องคุ้ง

ฝากให้คนที่เลี้ยงหมาพันนี้ต้องระมัดระวังและเอาใจใส่ให้มาก
รวมทั้งเป็นอุทาหรณ์ให้กับการไฟฟ้าด้วย
เนื่องจากว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย
คำขอโทษจากการทำงานที่ผิดพลาดก็ไม่ได้ช่วยให้หมาสี่ตัวของเธอฟื้นกลับขึ้นมานะคะ
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็เท่าที่ไปอ่านความเห็นมานะ
บางส่วนเขาก็เห็นใจเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเหมือนกันก็ค้างไว้สี่เดือน
เดือนอะ เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงหมาไว้ไง ใช่ค่ะ